กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองยังคงคึกคักนะ

เรื่องราวของที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ

แต่ไปที่นั่นอย่างเดียวไปเที่ยวชมบรรยากาศไม่พอ

น้ำพริกอาหารไทยแซ่บ
นี่คือสิ่งที่ฝรั่งต่างชาติจะต้องพูด

มาเรียนทำอาหารไทยกลับไปด้วย

นักท่องเที่ยวต่างชาติต่างตั้งใจเรียนนะครับ

โรงเรียนสอนทำอาหารในจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้เขาบอกว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
แห่กันมาสมัครเรียนเป็นจำนวนมากเลยน้องใบตอง

จะสอนตั้งแต่การจ่ายตลาดเลย
ไปเลือกซื้อของเลือกซื้อผักหมู
แล้วก็เนื้อต่างนะ
เสร็จปุ๊บพอเลือกซื้อของ
ก็จะมาเข้าครัวลงมือทำอาหารกัน
นอกจากนี้ยังสอนวิธีหุงข้าว

บางทีเนี่ยคนไทยบางคนยังทำไม่ได้เลย ถูกต้อง การนึ่งข้าวเหนียวก็ต้องแช่ก่อนไง ไม่ใช่นึ่งได้เลย มันไม่ง่ายนะ คะ ถูกต้อง ครับ และนอกจากนี้การปรุงอาหารไทยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ต้องเรียน
รู้มากเป็นพิเศษเพราะว่ารสชาติของไทยเนี่ยมันมันพิเศษ ถูกต้อง จัดจ้าน

ชอบรับประทานอาหารไทยอยู่แล้ว

ที่จะกลับไปทำเองที่ประเทศบ้านเกิดของเขา

ต้มยำกุ้ง มีปอเปี๊ยะด้วย ปอเปี๊ยะนี่ไม่ค่อยไทยเท่าไหร่
แต่ก็เป็นลูกครึ่ง คือในต่างประเทศคุณผู้ชมอาหารไทยแพง
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยฝรั่งเนี่ยเป็นไปได้เขาก็อยากจะทำเอง ใช่
ประหยัดไง แล้วก็มาเมืองไทยก็ถือว่าได้โอกาสในการเรียนรู้ได้เที่ยวด้วย ใช่ค่ะ
เรียนรู้การทำอาหารด้วยนะครับเรื่องนี้ทางด้านนาย ทัศ พลยังมี
เขาบอกว่ามีชาวต่างชาติมาเรียนทำอาหารไทยเนี่ยนะเดือนละสามร้อยคน โอ้โห
ส้มตำต้มยำกุ้งเลียงแกงเลียงแล้วก็ผัดไทยและต้มขาไก่
ที่พูดมาเนี่ยฝรั่งชอบกินทั้งนั้นนะครับ
มากคือมันเป็นเมนูอาหารไทยจริงที่รสชาติกลม
ถูกต้อง อ่าพอปรุงเสร็จเนี่ยนะ แล้วก็หนักเครื่อง
ฝรั่งเขาเนี่ยเขาก็จะชิมกันด้วยฝีมือของตัวเอง
บางคนเรียนรู้เร็วกลับไปเผลอเปิดร้านอาหารไทยได้ด้วย

เขาบอกว่าแต่ละปีนะครับมีนักท่องเที่ยวสนใจ
เรียนทำอาหารไทยหลายพันคนนะครับ
จนมีรายชื่อนักเรียนติดไว้เต็มผนังและเพดาน
นับเป็นหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนไทย
รวมทั้งช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและเผยแพร่วัฒนธรรมการกินของไทยอีกทางหนึ่งด้วย
ไงคือประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ
เรื่องของวัตถุดิบในการทำอาหารปรุงอาหารมันก็พร้อมมันก็อุดมสมบูรณ์
เพราะฉะนั้นอาหารแต่ละเมนูเนี่ยมันก็มีหนักเครื่อง
อย่างที่บอกมีทั้งโอ้โหสมุนไพรแต่ละชนิดเยอะแยะมากมายแล้วก็ได้เรื่องของสุขภาพด้วย
ว่าเป็นไอเดียที่ดีสำหรับใครที่ทำธุรกิจการท่องเที่ยวนะ
เพิ่มนี่เข้าไปกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องของอาหาร
ใช่ไหมนำทัวร์มาลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขออีกเต้นอีกทีได้ไหม
เรื่องอะไรต้องเต้นอีกยังไม่พออีกเหรอ เต้นอีกได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ดิฉันไม่มีเพลงดิฉันก็จะเต้น
คือจริงต้อง บอกว่า ดิฉันขอเต้นไปอ่านไปแต่ ก็คงจะไม่ไหวเรื่องนี้มันเรื่องอะไร ครับ
เพราะว่าแม่ค้าพ่อค้าเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ยังไงขายเต้นไปอย่างนี้เลย

คือแม่ค้าเนี่ยเขานั่งขายของนานเส้นมันก็ยึดมันก็ตึง
แล้วก็สุขภาพดีกันขึ้นไปติดตามกันดูจ้า
เห็นไหมเห็นไหมอืมโอ้โห

สุนัขด้วยค่ะสุนัขก็เต้นค่ะดิฉันเห็น เอาเอาเอา

โยกขวาใช่ไหม หก เจ็ด แปด ไปค่ะนี่เลยค่ะคุณผู้ชม
แม่ค้าตลาดสดเทศบาลตะมนต์สังขะจังหวัดสุรินทร์
กว่า สามสิบ คนนะคะเต้นอาราบิกออกกำลังกายหน้าแผงร้านค้าตัวเอง
พร้อมเพลียงสนุกสนานแบบนี้มีคนนำเต้นด้วย
แล้วอย่างนี้ลูกค้ามาเนี่ย ก็ต้องรอ
ต้องรอให้เสร็จก่อนใช่ไหม

กิจกรรมนี้เป็นโครงการเพื่อสุขภาพของเทศบาลตะบนสังขะ
ที่จัดขึ้นมานานกว่า สี่ ปีแล้วด้วย
โดยมีคนนำเต้นอยู่บนโต๊ะด้านหน้าแผงผักที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วก็มีเครื่องเสียงเปิดเพลงให้แม่ค้าเต้นตาม
บรรดาแม่ค้าที่ร่วมกิจกรรมก็มีตั้งแต่สาวไปจนถึงสูงอายุนี่แหละค่ะ
คุณค่ะเห็นไหมคุณยายท่านนี้ขอเวลาตำหมากแป๊บนึงค่ะ

คุณยาย เคี้ยวก่อนเดี๋ยวค่อยลุกเต้น นี่ไง

ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าไปซื้อระหว่างที่กำลังเต้นอย่างที่คุณถาม
ก็รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอพ่อค้าแม่ค้าเต้นกันก่อนนะคะ
ยืนรอลูกค้าที่ยืนรอก็สนุกแล้วก็เพลิน
ค้าที่ไปผมแนะนำเห็นเขาเต้นกันอยู่ก็เต้นไปด้วยเลยในระหว่างที่รอ
ได้สุขภาพด้วยนะคะแต่ก็เป็นภาพที่เห็นไม่บ่อยนัก
เพราะว่าการเต้นแอโรบิกออกกำลังกายส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเต้นบริเวณสนาม
แล้วก็สวนออกกำลังกายกว้างหรือว่าลานหน้าห้างสรรพสินค้าถูกไหม
ไม่ค่อยเห็นนะในตลาดสดเต้นกันแบบนี้ไม่ค่อยเห็น
เคยเห็นที่แรกเหมือนกัน ซึ่งแต่ละวันนะคะจะใช้เวลาเต้นประมาณ สามสิบ นาที
จะช่วยให้แม่ค้าที่นั่งขายของนานเมื่อยล้าได้ยืดหยุ่นร่างกาย
แล้วก็ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นครับแม่ค้าท่านหนึ่งเขาบอกว่า
นอกจากจะสนุกแล้วยังทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
จากที่เคยปวดเมื่อยตามร่างกายมันก็ลดน้อยลง
สุขภาพดีสุขภาพกายดีสุขภาพจิตก็ดีตามไปด้วย
แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายแล้ว
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมการเต้นสามสิบนาที
บางคนบอกโอ๊ยแป๊บเดียวได้อะไรลองค่ะ

พวกเราลองเต้นสามสิบวิไม่ถึงหนึ่งนาทียังหอบเลย
เขาเต้นกันสามสิบนาทีคือการออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกสามสิบนาที
ลดโรคลดความอ้วนได้จริงลองทำดู
ในเมื่อลดโลกลดภัยลดอะไรหลายอย่างของเราแล้ว
ลดพุงแล้วนะคุณผู้ชมไปเพิ่มพุงกันหน่อย
ได้เวลาเพิ่มแล้วเนาะ ใช่เดี๋ยวจะไปดูเรื่องนี้ไก่กระบอกคุณผู้ชมครับ
ไก่ย่างธรรมดานี่แหละแต่ไม่ธรรมดาตรงที่เอามาใส่ในกระบอกแล้วก็ย่างมันทั้งอย่างนั้น
โอ้โหเขาบอกรสชาติดีแถมขายดิบขายดีอีกด้วยนะครับ
ไปดูกันครับที่จังหวัดอุดรธานี
นี่ไงนี่ไงเทออกมาจากกระบอกเลยคุณ โอ้โ ฮ อ๋อ ไหลออกมาเลย และนี่คือที่ ย่างอยู่นี่เป็นไอเดียแบบใหม่นะครับ
หน้าตาน่ากินมากสำหรับไก่กระบอกครับเป็นทางเลือกใหม่ของลูกค้าขอส้มตำไก่ย่าง

ผ่านไปผ่านมาบริเวณ กิโลเมตรที่ สิบหก ถนนอุดรธานีหลังปลา ล้างไก่
สกลนครตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานี
จะเห็นกระบอกไม้ไผ่วางเรียงรายเอาไว้นะครับ

โอ้โหผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วเอ้ยอะไรเนี่ย

ไม่ใช่ข้าวหลามนะครับ นี่คือไก่กระบอกครับ เรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่เหรอคะ

แต่มันน่ากลัวไปเนอะ

นางจรัสนภาอินดีนะครับ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานเป็นสาวห้างแห่งหนึ่งในตัวเมือง
จากนั้นลาออกครับไปเปิดร้านส้มตำไก่ย่าง
ช่วงแรกเนี่ยนั่งย่างไก่จนลูกค้าผู้สัญจรผ่านไปผ่านมา

โอ๊ยควันเป็นภูมิไงฉะนั้นจึงเกิดแนวคิด
นำไก่ไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ใส่พวกเครื่องสมุนไพรนะครับ
ย่างไปพร้อมกันเขาบอกว่าย่างแบบนี้ควันมันน้อยกว่า

ก็แก้ปัญหานี้ไปได้ แล้วก็หนึ่งกระบอกใส่ไก่ได้หนึ่งตัวนะครับ
แล้วนำ ใช่แล้วครับนำกระดาษฟอยล์มาปิดปาก ทั้งตัวเลยเหรอ
ระบอกไม้ไผ่เพื่อให้เก็บความร้อน ก่อนนำไปขึ้นเตาครับ อืม
ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีเท่านั้นแค่นี้ไก่ก็จะสุกพร้อมเสิร์ฟ
แล้วก็มีสามรสให้เลือกนะครับ รสแบบไม่เผ็ด เผ็ดเล็กน้อย เผ็ดมากมาก ค่ะ อืม อืม
เออมีไก่ตั้งแต่ไก่เด็กไก่กลางวัยรุ่นแล้วไก่ผู้ใหญ่
ใครที่ชอบทานเผ็ดก็เลือกกันไปนะครับ
เขาบอกว่าช่วงแรกขายได้เพียง สองถึงห้า กระบอกต่อวันเท่านั้น
แต่ตอนนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นเป็นวันละ สามสิบถึงหกสิบ กระบอกนะครับ
แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความ ต้องการ ต้องมีเยอะกว่านี้ ฮะ

อนาคตเขาบอกเตรียมเพิ่มปริมาณไก่กระบอกเป็นวันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กระบอกนะครับ ค่ะ
พื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าครับ

ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าแบบนี้
อยากจะเทใส่ปากมากเลยตอนนี้ รู้สึกหิ

แล้วก็จะร้อนไหม้หน้ากันไปนะคะ
คุณผู้ชมค่ะในช่วงตลอดกินวันนี้มาถึงแล้วค่ะ

ร้านนี้เขาก็บอกว่าขายดิบขายดีเหมือนกัน
เขาบอกว่าวันธรรมดาเนี่ยนะถ้าเลยบ่ายไปแล้วขายเกลี้ยง

เป็นก๋วยจับน้ำใสนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะพาไปที่ร้านนี้ชื่อว่าจาเล็กต้นสำโรง
ที่จังหวัดนครปฐมในช่วงของตลอดกินครับ
คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมนี่คือองค์พระปฐมเจดีนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วน่าจะเดาได้ว่าผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับ
มาที่นี่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชิมอาหาร
นั่นก็คือร้านก๋วยจับน้ำใสไปทานก๋วยจับน้ำใส
ร้านนี้เขาบอกว่าสูตรเด็ดสูตรดังแถมยังเป็นสูตรโบราณโบราณที่เขาสืบสานต่อกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นด้วยนะครับ ไม่รอช้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
เพราะว่ารถคู่ใจของผมพร้อมอยู่แล้วครับ
โอ้โหหิวแล้วด้วยเพราะฉะนั้นรีบลงไปทานกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับจ่าครับโอ้โห สวัสดีครับ

จ่าเล็กต้นสำโรงนี่ต้องมีฉายาด้วยนะ

แล้วในวันนี้แหม่ก๋วยจับน้ำใส

มาดูกันหน่อยว่าในก๋วยจับน้ำใสของจาเล้งเนี่ย

มีหนึ่งก็คือกระดูกอ่อน ตุ๋นครับ

แล้วก็มีไข่ไข่ไข่ไก่กับเลือดเป็ด

ครับผม ที่เป็นสูตรเด็ดของร้านเราเป็น
ลองทำกันเลยดีกว่าครับมีอะไรกันบ้างนะครับ

เส้นฮะเส้นลวกเส้นไว้แล้ว
นี่เส้นก๋วยจั๊บของเรานะครับ

อันนี้เป็นหมูกรอบนะฮะ ครับ
เต้าหู้ทอดนี่ก็ ครับ

เทียมเจียวนิดนึง ทีเด็ดของที่ร้านเลย น้ำซุป อ๋อน้ำซุปกับ อ๋อมีไข่ ครับ น้ำซุปฮะซึ่งมี ไข่ต้มไข่ จากไข่ไก่นะฮะ
อยู่ด้วย เลือดเป็ดนะฮะ แล้วก็เลือดเป็ด กลิ่นหอมมาก แล้วหิวแล้วด้วยไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะ ครับผม
แล้วเดี๋ยวนาเล็กตามไปพูดคุยกันด้วยนะครับ โอเคครับ ครับได้ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงไฮไลท์ของตลอดกินแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ที่วางเรียงรายอยู่ตรงหน้านี้โอ้โหมีทั้งก๋วยจั๊บ
เขาเรียกว่าเมนูข้าวแห้ง
เดี๋ยวจะมาลองทานดูว่าเมนูนี้อร่อยขนาดไหน

อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะนำเสนอ

ข้าวแห้งเมนูข้าวแห้ง
คือบางคนไม่ไม่ชอบเส้นก๋วยจั๊บ

ม

แล้วก็นี่คือลูก ตาลลอยแก้ว ลูกตาล

กระท้อนลอยแก้วสามอย่างนี้คุณผู้ชมครับ
คือจุดสังเกตธรรมศาลาตลาดต้นสำโรง
ตำบลธรรมศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ซึ่งจะติดอยู่บริเวณที่จะติดกับค่ายทหารคือค่ายทองทีฆายุ
คือร้านเราจะเริ่มบริการตั้งแต่เก้าโมงเช้า
จนถึงบ่ายสามโมงนะฮะ
หยุดทุกวันอังคารครับ
คุณผู้ชมครับตลอดกินมาที่นี่แล้ว
คุณผู้ชมล่ะมาแล้วหรือยังนะครับ
ส่วนในช่วงนี้แหมของที่เหลืออยู่เนี่ย
ผมจัดการเก็บให้เรียบก่อนแล้วไปเจอกันอีกทีที่สตูครับ

คุณล่ะดิฉันล่ะไปไหม หิว
ไปใช่ไหม เออคุณชนะไปแล้วฉันล่ะไปหรือยัง

หิ้วมาไหมกลับมาเวลาไปเนี่ย เดี๋ยววันหลังจะพาไป

เชื่อเถอะว่าถ้าเป็นวันธรรมดาส่วนใหญ่จะหมดครับ
ค่ะตอนนี้ไม่ทันแล้วเนาะ
งั้นวันหลังคุณต้องพาฉันไปแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนให้คุณผู้ชมไปเอาน้ำ
ท้องกันก่อนเพราะว่าดูเหมือนว่าจะหิวพอๆกับดิฉันเลยนะคะช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวสนุกๆรออยู่ค่ะ